ชาวอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมสวนอะโวคาโด
โดยนายวิเชียรพรหมทุ่งค้อเจ้าของสวนเทพพนาที่บ้านเทพพนาในตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเผยว่า
หลังจากที่นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมเทศกาลทุ่งดอกกระเจียวบานแล้วก็ชิมทุเรียนโอโซนแล้วยังอยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าชมสวนเทพนาซึ่งปลูกอะโวคาโดสายพันธุ์แฮสจากต่างประเทศบนพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่จำนวนกว่า หนึ่งพันสองร้อย ต้น
โดยขณะนี้ต้นอะโวคาโดมีอายุ สาม ปี มีการดูแลบริหารจัดการอย่างดี รสชาติอร่อย ที่นี่ยังเป็นศูนย์เรียนรู้แบบครบวงจร ถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ด้านการทำเกษตรแก่เกษตรกร ยังแบ่งจำหน่ายกิ่งพันธุ์อะโวคาโดให้แก่ผู้ที่สนใจนั้นนำไปเพาะปลูกด้วย ร่วมกับเครือข่ายเกษตรกรในพื้นที่ปลูกผลไม้ขึ้นชื่อเป็นเอกลักษณ์
ฉพาะของอำเภอเทพสถิตนั่นก็คือทุเรียนโอโซนทุเรียนปลอดสารที่มีเนื้อเนียนนุ่มหอมอร่อยอินทผลัมผลสดรวมถึงผลิตภัณฑ์แปรรูปอีกหลายชนิดที่ให้ได้เลือกซื้อเป็นของฝากติดไม้ติดมือกลับไปด้วย